คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องมาตรการคุมเข้มวินัยจราจร
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุช่วงสงกราน

คุณต้องขึ้นไปบนรถ แล้วก็คาดเข็มขัด ครับ
จะได้ถ่ายเซลฟี่เหมือนนายกรัฐมนตรี

คืออย่างที่บอกนะคะว่าหลังจากที่มีมาตรา สี่สิบสี่ มาคุมเข้มเรื่องนี้เนี่ย
แล้วก็เมื่อวานมีรูปนายกรัฐมนตรีเซลฟี่
คาดเข็มขัดนิรภัยตอนที่นั่งเบาะหลังเนี่ยนะคะ
ก็นี่เลยเป็นภาพหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้
หลายคนไม่ค่อยเคยเห็นภาพแบบนี้ไง

พอเห็นภาพแบบนี้ตัดต่อกันมาอีกหรือเปล่า
คือเอาจริงคุณผู้ชมภาพนี้มีคนถามในโลกโซเชียลว่า
ทำไมดูศีรษะท่านนายกดูลอย

ใช่ค่ะ ซึ่งมีการเผยแพร่กันในโลกโซเชียลมีเดีย

ทีนี้เมื่อวานนักข่าวเขาก็ไปถามนายกรัฐมนตรีเลยค่ะ
ว่านี่เป็นภาพจริงหรือว่าภาพตัดต่อครับท่าน
แล้วก็นายกบอกว่าเป็นภาพจริงสิ
คืออยากเป็นแบบอย่างให้ทุกคนปฏิบัติตามกฎจราจร
แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตด้วยเข็มกลัด
ทุกทีท่านนายกใส่อันนี้ไหม
ดังนั้นก็เลยมีคำถามไปถามท่านนายกรัฐมนตรี

อยากให้ทุกคนใช้จิตสำนึกความรับผิดชอบนะนึกถึงชีวิตมันของมีค่ารัฐบาล

มันจะใช้ได้หมดไหมมันไม่หมดหรอก
ครับ มันอยู่ที่คนใช้อะคนถูกใช้อะ ท่านเรื่องมาตราสี่สี่ที่บอกว่าให้คาดเข็มขัดทุกคนอย่างเงี้ยรถสองแถวรถตุ๊กๆรถ ก็เขาเขาเขาเขาเขามี

คุณไม่ฟังเขาล่ะเขาพูดคุณไม่เคยฟังเลยเหรอ?

แล้วใครจะบ้าแล้วไปให้รัดเข็มขัดในรถสองแถวฮะ
สมองคิดที่
ถามว่าใครจะบ้าให้ไปรัดเข็มขัดที่สองแถว
ถ้านั่งสองแถวต้องคาดเข็มขัดนี่ก็ไม่ใช่แล้ว
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าหลังจากที่หลังจากที่ตอบคำถามสื่อมวลชนเสร็จแล้ว
นายกออกไปก็มีการนั่งรถยนต์
แล้วเปิดกระจกโชว์ผู้สื่อข่าวด้วย
คือนั่งเบาะหลัง แล้วก็เปิดให้เห็นว่าเนี่ย อ่าฮะ
คาดนะแล้วบกมือบ๊ายบาย
ออกมือบ๊ายบายหรือว่าบอกว่าถ้ารูปเก่าไม่ชัด
เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายให้ใหม่เอาให้ชัดเลย
ค่ะนี่แหละค่ะก็คือสิ่งที่นายกรัฐมนตรีทำเป็นตัวอย่าง
แต่ว่าอย่าลืมนะครับตามประกาศของคอสชเรื่องของความปลอดภัย
ดังนั้นทั้งรถยนต์ส่วนบุคคลรถตู้รถโดยสาร
รถบรรทุกรถโดยสารสาธารณะขนาดใหญ่ที่วิ่งระหว่างจังหวัด
ค่ะ ต้องติดตั้งเข็มขัดนิรภัย
และบังคับให้ทุกคนคาดเข็มขัดที่เป็นผู้โดยสารนะนะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้มีคนถามบอกว่ารถพลิกอัพต้องคาดไหม
ถ้าเกิดว่าเป็นรถพลิกอัพเนี่ยคนที่เป็นคนขับกับคนที่นั่งตอนหน้า

สองแถวก็ที่นั่งต่อหน้าเหมือนกันต้องคาดเข็มขัดทั้งสองคน
ส่วนสองแถวข้างหลังมันไม่มีที่ตั้งที่ติดตั้งเข็มขัดนะนะ
ก็จะคาบไม่ได้อันนี้ตามประกาศคอสชเขาก็จะเว้นไว้
เมษายนนี้ถ้าเกิดว่าตำรวจเจอไหมคะ
ขัดนิรภัยรถส่วนตัวโดนปรับห้าร้อย
ถ้าเกิดแท็กซี่ผู้ตรวจการเจอเองปรับพันหนึ่ง
รถโดยสารต่างจังหวัดนะฮะโดนปรับ ห้าพัน บาทนะครับ
รวมถึงคนที่นั่งโดยสารด้วยก็จะโดนปรับไปด้วย ห้าพัน บาทนะครับ
ค่ะ ส่วนในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้
ดูภารกิจนายกรัฐมนตรีกันหน่อยนะคะ
นายกจะเดินทางไปเยี่ยมเยือนประชาชนในพื้นที่ที่จังหวัดนครพนมค่ะ
เพื่อติดตามความก้าวหน้าของการส่งเสริมโครงการเศรษฐกิจพอเพียง
โดยบรรยากาศก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทาง
เจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงทั้งทหารเอ่ยตำรวจเอ่ย
มีการประชุมวางแผนกันเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุด
และติดตามหาข่าวป้องปรามกลุ่มผู้ไม่หวังดี
ที่อาจฉวยโอกาสก่อเหตุวุ่นวายเพื่อเป็นการแสดงพลังทางการเมืองนะคะนะครับไปดูเรื่องเศรษฐกิจของกลุ่มจังหวัดเรียกว่ากลุ่มสนุก กลุ่มสนุกนี่มีสามจังหวัดนะ ก็คือทางสกลนคร นครพนม มุกดาหารสอเสือนอหนูแล้วก็มุกเขาเลยเป็นกลุ่มสนุกผมชอบนะชื่อกลุ่มจังหวัดสามจังหวัดเนี่ย อา ค่ะมีค่ะ อืม ค่ะค่ะ อาค่ะจำได้ง่าย ๆ นะ